มีให้เห็นอยู่เป็นเนืองนิดนะคะล่าสุดอีกแล้วค่ะ
เขาทะเลาะกันมารับผู้โดยสารทับที่ไง
วินผมอยู่นี่เอง พี่ผมต้องรีบเร็ว ไม่เกี่ยวพี่ไม่งั้นผมก็เรียกตำรวจ
ไปขับรับคนไม่ได้คุณก็รู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วคนขับอะ
อะไรกัน หลบเร็วๆพี่ผมต้องรีบไป

เดี๋ยวเรียกจราจรมาให้ เข้าใจปะ เดี๋ยวเรียกมาให้พี่
เดี๋ยวเรียกจราจรมาให้พี่ เฮ้ยคือกูรีบเลย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เฮ้ยพี่เร็วๆผมต้องรีบ
พี่ผมต้องรีบไปอันนั้นคือเสียงลูกค้า คนรีบอะ
ส่วนวินมอเตอร์ไซค์ป้ายเหลืองที่เขาเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ถูกกฎหมาย
ก็พยายามที่จะบอกว่าทำแบบนี้ไม่ถูกเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งผมจะเรียกตำรวจมา
ก็โตเถียงกันส่วนคนที่เงียบสุดคือ คนขับ

ไม่เลยค่ะไม่แม้แต่จะปริปากใดทั้งสิ้น
เพราะนอกจากจะใจร้อนตะโกนด่าทอกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่ขับรถ
ขี่รถป้ายเหลืองถูกต้องตามกฎหมาย
จนอาจจะทำให้เรื่องมันบานปลาย
กลายเป็นเรื่องของทะเลาวิวาสใหญ่โตแล้วเนี่ยนะคะ
ก็รู้ทั้งรู้ว่าหน้าตึกเนี่ย
มันวินมันมีวินที่ถูกกฎหมายอยู่
แล้วไปเรียกแกรปไบร์ทมาทำไม
นี่แหละถ้าเกิดว่าคุณจะเรียกกราฟไบท์มานะ
คุณควรที่จะเดินเลี่ยงออกไปให้พ้นวินที่เขาตั้ง

เพราะฉะนั้นเรื่องมันก็ อาจจะไม่บานปลายแบบ นี้นะ คะ เกี่ยวเลย ไหมคะ ไม่รู้ว่า ตำรวจ

ต้องไปแก้ไขกันกับเรื่องของ ครับ ชิดชอบค่ะ